สีสันข่าวเช้าไทยรัฐนะครับ
บอกได้คำเดียวว่าวันนี้นะครับ
สุดยอดนะครับเพราะว่าเรื่องการคิดประดิษฐ์นะครับ
ไม่ผมว่าคนไทยนี่สุดยอดนะครับ
เรื่องบ้างไฟนะครับคือเรื่องที่บอกว่าประเพณีเดือนหกครับ
แต่บ้างไฟไปทำเรือจะเป็นแบบไหนนั้น
เชิญชมได้เลยครับ
นี่คือเรือติดตั้งบั้งไฟขนาดใหญ่ครับ

บั้งไฟสามารถขับเคลื่อนเรือได้หรือไม่
ตั้งแต่ขั้นตอนการทำเตรียมตัวทำโครง

คนพร้อม เรือสแตน
พร้อม ห้า สี่ สาม ปล่อยเรือ
ห้าสี่สามปล่อยเรือ
โอ้โห มันยอดเยี่ยมมากครับ
นี่คือการติดตั้งขีปนาวุธเอ้ยไม่ใช่ครับ
นี่คือบ้างไฟใต้น้ำที่ช่วงมีเทศกาลบูชาพญานาค
หรือว่าบุญบ้างไฟชาวบ้านที่อำเภอบึงบุญจังหวัดศรีสะเกด
ก็เลยทำบ้างไฟใต้น้ำ นี่แหละครับ
เมื่อติดตั้งไว้ใต้น้ำก็เตรียมตัวพิสูจน์
เอาปล่อยลูกแรกไปก่อน เอาขึ้นขึ้นขึ้นยาวไป
เอาปล่อยลูกที่สองขึ้นจากน้ำสบาย
นี่แหละครับแม้ใต้น้ำก็ยังขึ้นมาได้
ไอเดียคนไทยสุดยอดจริงครับ
แม่แม่แม่แม่กว่าจะผอมก็ต้องดิ้นรนล่ะครับ
หุ่นแบบนี้ต้องทนเจ็บถ้าถอยหลังเมื่อไหร่
ผู้ควบคุมคอร์สลดน้ำหนักก็จะใช้ต้นกระบองเพชรควบคุมทันที
สงสัยว่ากว่าจะผอมมีหวังก้นคุณพี่มีแต่รอยช้ำแน่ครับผม
ตบท้ายด้วยน้องไก่กับน้องหมาครับ
เจ้าน้องหมาก็กะว่าจะหยอกไก่เฉยๆแหละครับ
ส่วนเจ้าไก่ก็แค่คบเผินแต่เหตุฉะไหนมันออกมาแบบนี้
ไก่กับหมามันติดกันครับ จนต้องวุ่นไปถึงคนล่ะครับ
แม่คนต้องเข้าไปช่วยเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิศเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป